ดูแล้วอยากถอนหายใจจริงค่ะ ถอนตามด้วย
คนเป็นแม่นะเจอลูกชายมาถมน้ำลายใส่หน้า
วันดีคืนดีเอามีดสปาต้ามามาขู่ ครับ
แล้วก็ทำร้ายแม่เตะเขานี่ค่ะ
ซี่โครงเพราะอะไรลูกติดยาบ้า
แล้วแม่ก็บอกเนี่ยมันตีค่อยมันตีค่อยเดี๋ยวดูค่ะ
ตีข่อยตีข่อยแล้วมันก็ไปแล้ว มันตีเจ้าบ่ กามันเตะ

โอ้ย แจ้งแล้วโทรไปแจ้งตำรวจตำรวจเลยว่าโอ้ยจังสิผมเฮ็ดจังไหนแล้วหมดผมออกไปก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้มันก็หนีคือเก่าหมดผมซอยบ่ได้ว่าซั่น หนูอยู่เฮียนอยู่เฮียนแม่อยู่ในบ้าน แม่อยู่ไหนเนี่ย ออกมานอกบ้านนอกวง
ผมอยู่บ้านเจ้านี่ โอ้ย

มันตีค่อยที่ไม่ได้แปลว่าเบาอะค่ะคุณผู้ชม
แต่มันทำฉันเนี่ยฉันคือคนเป็นแม่
ตอนที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านดุงแล้วก็แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยนะคะ
ไปหาป้าน้อยที่บ้านหนองลาดที่ตำบลหนองเม็กอำเภอบ้านดุงที่อุดรเนี่ยนะ
ป้าน้อยน่ะหนีออกจากบ้านไปแล้วนะ
ทีนี้ก็เลยต้องโทรหาป้าน้อยค่ะป้าน้อยน่ะสะอึกสะอื้นร้องไห้
เมื่อกี้เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินป้าน้อยคุยผ่านโทรศัพท์มานะ
แล้วบอกว่าโดนลูกชายเตะจนช้ำเลย
แล้วพอมันเตะฉันเสร็จนะมันก็หนีออกจากบ้านไป
ฉันเนี่ยหนีมามาอยู่ที่บ้านญาติ
เจ้าหน้าที่ค่ะตามไปตามจนเจอป้าน้อย
แล้วตอนเจอป้าน้อยแล้วนะป้าน้อยเปิดเสื้อให้ดู
จุดตรงไหนที่ลูกชายเตะตรงชายโครง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะพอเปิดเสื้อให้ดูเห็นเลยว่าตรงชายโครงน่ะ
มันเป็นรอยเขียวคล้ำไปหมดเลย
คือมันม่วงมันค้ำไปหมดแล้วอะ
ทีนี้เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าลูกชายน่ะทำฉันเองแหละ
ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีเนี่ยนะ
เขาบอกว่าวันไหนที่ลูกฉันเมาหนักนะมาถุยน้ำลายใส่หน้า
แล้วมันก็ด่าฉันตลอดเลยถือมีดสปาต้านี่อันยาวเท่าแขนเนี่ย
มาขู่แม่ว่าจะฆ่าแม่
ทีนี้ผู้นำชุมชนเนี่ยนะเห็นแบบนี้แล้ว
เห็นใจป้าน้อย สงสารป้าน้อยมากเอาบ่อยู่
แล้วลูกชายตัวดีมันอยู่ไหนช่วยกันตามหาค่ะ
ในนนอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ สุดท้าย คุณผู้ชมนู่นนนหลบอยู่ในป่าค่ะ อย่าแลน มึงอย่าแลน
ชาวบ้านเขาเลยตบป้าเป็นป้าบนึงอะ
แล้วก็ถามว่าทำไมเตะแม่ขนาดนั้น

แม่ใจร้ายแม่ไม่ยอมให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อน

เออแล้วแล้วเขาบอกด้วยนะ

เกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพักนึงนะนนท์ก็ถามกลับมา

ก็เลยพยักหน้ายอมเข้ารับการบำบัด
แล้วนี่จังหวะที่พาไปหาแม่ค่ะโอ๊ยก้มกราบเท้าแม่นะ
แม่ก็ร้องไห้เสียใจบอกว่าไม่อยากให้ลูกมาเสียคนเพราะยาเสพติดเลย
แม่ก็มากอดแหละแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูก

หลังจากนั้นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ย
ก็พานายนนท์ขึ้นรถไปบำบัดยาเสพติด
ต้องไปที่ไหนวัดถ้ำกระบอกที่สระบุรีค่ะ